วันนี้คณะกรรมการปปชได้เปิดเผยบัญชีหนี้สินและทรัพย์สินของสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎร

เปิดเผยทั้งหมด สี่ร้อยสิบสี่ คนจาก ห้าร้อย คนที่เหลือคือยังไม่ยื่น
และขอขยายระยะเวลาในการยื่น

พรรคภูมิใจไทยกลายเป็นพรรคที่ครองแชมป์สามที่สุดในการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชกรณีเข้ารับตำแหน่งสส.
ร่ำรวยที่สุดเป็นของนางนาทีราชกิจประการ ทรัพย์สินรวมกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาท
ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของเงินลงทุนในชื่อคู่สมรส
ส่วนสสที่มีทรัพย์สินน้อยที่สุด คือนายพิษณุพลที สสปทุมธานี แจ้งทรัพย์สินไว้ ห้าพันหกสิบสี่ บาท
เป็นเงินฝากธนาคารไม่มีหนี้สินพักอาศัยอยู่ที่บ้านของมารดา
มียานพานะหนึ่งคันแต่ก็เป็นของเพื่อนที่ยืมมาใช้
ขณะที่สสที่มีจำนวนหนี้สินมากที่สุดคือนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล รมชพาณิชย์
ซึ่งเพิ่งทิ้งใบลาออกจากสสบัญชีรายชื่อเพื่อเปิดทางให้ผู้สมัครลำดับถัดไป
ขึ้นมาดำรงตำแหน่งสอสอแทน มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ส่วนสสที่เป็นรัฐมนตรีที่น่าสนใจเช่นนายอนุทินชาญวีรกูลมีทรัพย์สินกว่า สี่พันสองร้อย ล้านบาท
มีหนี้สิน ห้าสิบ ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นหนี้สินจากข้อตกลงท้ายทะเบียนหย่า
กับนางสสิธรจันทรสมบูรณ์ที่นายอนุทินจะมอบเงินสดจำนวน ห้าสิบ ล้านบาท
แบ่งชำระเป็นห้างวดในระยะเวลาห้าปีให้กับอดีตภรรยา รวมถึงห้องชุดที่หัวหิน
ค่าตกแต่งบ้าน ห้า ล้านบาท และค่าเลี้ยงดูอีกเดือนละ สามแสนบาท
กว่าอดีตภรรยาจะถึงแก่กรรมด้วย
ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารมชเกษตรเปิดเผยสองบัญชี
คือบัญชีตัวเองและคู่สมรสที่มีทรัพย์สินรวมกว่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
และยังครอบครองพระสมเด็จบางขุนพรมประเภทเบนจภาคี
พิมพ์ปลกโพหนึ่งองค์มูลค่าสิบล้านบาท
รวมถึงพระเครื่องอีกหกองค์ที่ประเมินค่าไม่ได้คือ
พระกิ่งชัยวัดเนื้อทองคำพระยอดทงหลวงปู่สะดุ้งกลับ
เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งและพระรอดลำพูน
ขณะเดียวกันยังยื่นบัญชีของน้องจุ๊บจิ๊บอดีตนางสาวไทย
ที่อยู่กินฉันสามีภรรยาอีกหนึ่งบัญชี
โดยน้องจุ๊บจิ๊บมีทรัพย์สิน หกสิบสาม ล้านบาท

หนึ่งในนั้นคือมงกุฎเพชร สิบสอง กระหลัด
มูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
และยังครอบครองกระเป๋าแบรนด์เนมหรูอีกจำนวนมาก
ส่วนเครื่องบินส่วนตัวที่ใช้ปฏิบัติภารกิจ

ร้อยเอกธรรมนัฐชี้แจงว่าเป็นของพี่ชาย
ส่วนบัญชีสอสอคนดังก็ไม่น้อยหน้า
เริ่มจากนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ
มีทรัพย์สินกว่า ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ขณะที่นางสาววทัญญาวงโอภาษีหรือมาดามเดีย
มีทรัพย์สินกว่า ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
โดยมีกระเป๋าแบรนดเนมหรูถึง สามสิบสาม รายการ
เป็นแอร์เมสสิบสามใบ
นายวันอยู่บำรุงสสพักเพื่อไทยมีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท

นายชาดาไทเศษสสอุทัยธานีพักภูมิใจไทย
มีทรัพย์สิน สองร้อยสิบสาม ล้านบาท
กระบือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวและโคกว่า หนึ่งพัน ตัว
รวมถึงอาวุธปืนสิบกระบอก
สำหรับการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินครั้งนี้
มีเพียง สี่ร้อยสิบสี่ รายจากจำนวน ห้าร้อย ราย
โดยมีสอสอสิบคนที่ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ส่วนอีก เจ็ดสิบเจ็ด รายขอขยายระยะเวลาการยื่นออกไป
เช่นนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

โดยทุกคนจะต้องยื่นบัญชีต่อปปช.
ภายในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
เช่นนั้นจะเข้าข่ายจงใจปกปิดบัญชีทรัพย์สิน
สิริญญานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน